มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปร่วมบุญเดือนสิบ
แต่อยู่ก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นค่ะ
โอ้ขนลุกสิคุณผู้ชม

มาทำพิธีบุญข้าวสากหรือว่าบุญเดือนสิบ
แต่อยู่ผู้หญิงเสื้อขาวคนนั้นที่เราเบลอหน้าไว้
ล้มตึงลงไปล้มกับพื้นเลยค่ะ

เป็นลมล้มพับเลยไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร
แคปชั่นข้อความที่เขาเขียนบอกว่าถ่าข้าวสากโดน
หมายความว่ารอเข้าสากนานก็เลยอาจจะมีอาการแบบนี้

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาสันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้
น่าจะถูกเหล่าวิญญาณเร่ร่อนแถวนั้นเข้าสิง
เขาเชื่อแบบนั้นเชื่อแบบนั้น
ก็เลยทำให้เธอล้มตึงลงไปกับพื้น
เนื่องจากว่าหลังการทำพิธีงานบุญเดือนสิบแล้ว
เขาเชื่อว่าจะมีเหล่าวิญญาณออกมารับของเส้นไหว้ไง
ที่เห็นเป็นกระทงเป็นชุดสำหรับอาหารเนี่ย

ใครจิตอ่อนหรือว่ามีสัมผัสที่
ก็อาจจะถูกผีเข้าถูกผีสิง
หรือเกิดอาการหวาดกลัวจนมีลักษณะแบบเธอก็เป็นได้
ก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าให้สังเกต
อาการของผู้หญิงคนนั้นที่สวมเสื้อสีขาวดูดี
แล้วสักพักมีลุกบ้างหรือว่านั่งอย่างนี้อยู่
เป็นไปได้ไหมผมก็เคยเป็นนะไอ้นั่ง
ยองอย่างนี้แล้วลุกขึ้นมาทีโอ้โหหน้ามืดเลยนะ

เป็นไปได้ ในแง่เรื่องของสุขภาพหลักวิทยาศาสตร์ก็เกิดขึ้นได้
แต่พอมันเกิดขึ้นในช่วงของการทำบุญที่เกี่ยวกับความเชื่อ
หลายคนก็อดที่จะคิดไปในแง่ศัยศาสตร์

แล้วแต่จะคิดแต่ว่าที่สำคัญคือพอฟื้นแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพ

ยิ่งช่วงโอ้โหสลากกินแบ่งออกมาเท่านั้นแหละ
เป็นลม โอ้หน้ามืดตึ๊บตึ๊บเลย

จ้าขอบคุณเจ้าของคลิปคุณปุ้ยลักษณะด้วยนะคะ